ตำรวจนครบันสามสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาค้าอาวุธปืนผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
จับได้พร้อมของกลางเป็นปืนแล้วก็เครื่องกระสุน สามสิบแปด รายการครับ
ปืนบีบีกันดัดแปลงลำกล้องเพื่อใส่กระสุนปืนพร้อมเครื่องกระสุนและกล่องพัสดุปรายศนีย์รวมทั้งสิ้นกว่า สามสิบแปด รายการ
ถูกตำรวจนครบานสามตรวจยึดเอาไว้ได้พร้อมจับนางสาวพิชาออน แพทยนนท์นะครับแล้วก็นายดำรงอุ่นเรือน
หลังมีพฤติกรรมจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนผ่านสังคมออนไลน์
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มตำรวจนครบาลสามได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผ่านสังคมออนไลน์ของสถานีตำรวจนครบาลหนองจอกว่า
นางสาวพิชชาออนและนายดำรงมีพฤติกรรมจำหน่ายอาวุธปืนผ่านทางเฟซบุ๊ก
จึงร่วมกันสืบสวนสอบสวนจนทราบที่พักของผู้ต้องหาอยู่ภายในซอยเชื่อมสัมพันธ์เขตหนองจอก
และนำกำลังเข้าตรวจสอบพบตัวนางสาวพิชออนพร้อมของกลางจำนวนหนึ่งครับ
สอบส่วนผู้ต้องหาก็ให้การซัดทอดว่าเป็นของกลางทั้งหมดนั้นเป็นของนายดำรง
ตำรวจจึงขยายผลนำกำลังเข้าตรวจคนบ้านพักของนายดำรง
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเทียนทองสองถนนประชาสำราญเขตน้องจอกแต่ก็ไม่พบตัว
ชุดจับกลุ่มจึงยึดของกลางเพิ่มอีกหลายรายการครับ
ในเวลาต่อมานายดำรงได้ติดต่อเข้ามอบตัว
ตำรวจนครบันหนองจอกพร้อมกับยอมรับสารภาพว่า
ของกลางเป็นของตนเองจริงนะครับ
เพียงแต่เปิดเฟซบุ๊กเตรียมขายสินค้ามาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันมีวุฒิปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนและคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ